ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
หลังจากที่ไปเข้าร่วมการประชุม
รัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ
ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ระดับผู้นำที่เมืองกลาสโกสหราชอาณาจักรค่ะ

ก็ได้มีการประกาศเจตนารมณ์
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศ
จะมีอยู่ประโยคนึงที่พูดคำว่า

ในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศ
เพราะว่าเราไม่ได้มีโลกใบที่สอง ครับ
ประโยคนี้คนตั้งข้อสังเกตมากว่าเอ๊ะมันมัน
มันคลับคล้ายคลับคลาก็เลยย้อนกลับไปดู
ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในบันคีมูลอดีตเลขาธิการสหประชาชาติ

และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา

แล้วพลเอกประยุทธ์ก็มาพูดประโยคเดียวกันบนเวทีนี้

ขณะนี้ประเทศไทยนำแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ

เพื่อนำไปสู่การปรับกระบวนทัศน์และพัฒนาเศรษฐกิจ

ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้า
ผมขอย้ำว่าเราทุกคนไม่มีแผนสอง
เพราะเราจะไม่มีโลกที่สอง
ซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว

ประโยคท้ายนี่แหละค่ะคือท่านนายกรัฐมนตรีพูดเป็นภาษาไทย
แต่ถ้าเกิดจะแปลเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะคล้ายอย่างที่บอกไป
ย้อนกลับไปมีสองท่านที่เคยพูดประโยคนี้
ก็จะมีอย่างที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
พลเอกประยุทธ์มาถึงประเทศไทยนะฮะกลับมาแล้วนะครับ
ก็เลยได้ตอบคำถามนักข่าวเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
โดยให้สัมภาษณ์บอกว่าเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ถือว่าได้เอาศักดิ์ศรีของประเทศไทยไปด้วย
ทั้งการเตรียมตัวและเข้าร่วมประชุมโดยมีกระทรวงการต่างประเทศเตรียมข้อมูล
ว่าไปคล้ายกับประธานาธิบดีบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ไม่ได้สนใจนะครับว่าจะเหมือนใคร
เพราะผู้นำจะคิดเหมือนกันก็ได้แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าใครพูดอะไรไปบ้าง
สิ่งที่อยู่ในถ้อยแถลงก็ได้ถามกระทรวงการต่างประเทศแล้ว
เพราะการจะพูดหรือทำอะไรต้องมีการวางกรอบและขั้นตอน
สิ่งที่ต้องการเน้นย้ำคือโลกเรามีแค่ใบเดียว
และไม่มีโลกใบใหม่อีกแล้วที่ให้ลูกหลานได้อยู่ต่อไป
หากทำให้โลกใบนี้เสียหาย
ท่านนายกก็ชี้แจงว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

สถานทูตสหรัฐเองก็โพสต์เรื่องราวของการประชุมในวันนี้เอาไว้เหมือนกันนะฮะ